ข่าวนี้ที่ชักชวนให้ดูพี่วินคนนี้นะครับ
เวลาว่างเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นกู้ภัยด้วย ค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนหมดสติอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมครับไปถึงก็ไปช่วยเขาปั๊มหัวใจ
ก่อนที่แพทย์ฉุกเฉินจะมาปั๊มหัวใจแล้ว
ปรากฏว่าคนป่วยไม่ฟื้นตัวเขาวูบครับ
วูบแล้วเสียชีวิตเสียชีวิตตามกันไปเลยครับคุณผู้ชม
จากที่เขามาช่วยนะคะ ผมอ่านแล้วขนลุกนี่พี่คนนี้
แล้วก็ข้อความระบุบอกว่ารับแจ้งจากรองหัวหน้าจุดกู้ภัย
มีเจ้าหน้าที่หมดสติขณะปั๊มหัวใจให้ผู้ป่วย
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ทราบชื่อคือพี่สมศักดิ์ศรีเสือครับ
ต่อมาตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาไปตรวจสอบสภาพศพของนายสมศักดิ์
ที่โรงพยาบาลราชธานีเบื้องต้น
ยังอยู่ในชุดกู้ภัยอยู่เลยนะครับ
ในสภาพมีเลือดไหลออกจากจมูก

มีเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งทราบข่าว
เดินทางมาด้วยความโศกเศร้าครับคุณผู้ชมครับ

ย่านนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
จึงไปช่วยเหลือแล้วก็ประสานกู้ภัยในพื้นที่

ซึ่งนายสมศักดิ์เนี่ยขี่วิน
ขี่วินอยู่แล้วก็ตามมาในที่เกิดเหตุ
ลงมือปั๊มหัวใจช่วยผู้ป่วยตอนที่รอแพทย์ฉุกเฉิน
แต่พอแพทย์มาถึงนะครับพบว่าผู้ป่วยคนนั้นไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
จึงนำร่างส่งโรงพยาบาลส่วนพี่สมศักดิ์หลังจากปฏิบัติหน้าที่
ไปยืนพักอยู่ข้างเพื่อนจู่จู่พี่เขาล้มฟุบลงไป
แล้วพาส่งโรงพยาบาลไม่ทันครับคุณผู้ชมไม่ทัน

ที่รถกู้ชีพจะมาถึงก็ช่วยทำ ซี พี อาร์ อ่าสองท่าน พอกู้ชีพมาถึงก็ส่งมอบให้อ่ารถกู้ชีพเป็นการต่อ แล้วของส่วนของเจ้าที่กู้ภัยที่ไปช่วย อ่ายืนอยู่ข้างๆที่เกิดเหตุครับแล้วพักเดียวแล้ววูบลงครับหมดสติแล้วรถอ่ากู้ชีพทีมกู้ชีพได้ช่วยเหลือนำส่งมาโรงพยาบาลราชธานี ใน
คุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีมาถึงจุดตรงที่อยากให้โฟกัสแล้ว
พี่สมศักดิ์คนนี้นะครับ มีโรคความดัน มีโรคความดันครับ
รักษาตัวมาโดยตลอดแล้วปกติจะขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
วบคู่กับการทำจิตอาสาเป็นกู้ภัยช่วยสังคมเป็นประจำทุกวัน
ส่วนการเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ
หลายหน่วยงานกู้ภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้โพสต์แสดงความเสียใจ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยมีกู้ภัยเสียชีวิต
ขณะปฏิบัติหน้าที่มาแล้วสามรายครับ
พี่สมศักดิ์นี่เป็นรายที่สี่ครับนะครับ
อย่างไรก็ตามหน่วยกู้ภัยอายุทยานะครับได้แจ้งญาติของพี่สมศักดิ์ให้รับทราบแล้ว
ทั้งหมดอยู่ระหว่างเดินทางมาจากพิศนุโลกนะครับมารับศพ
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจ
ให้พี่กู้ภัยทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ
แล้วดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ